นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปฟังคลิปเสียงคลิปนี้ค่ะ
คือเราได้มาเพราะว่ามีชาวบ้านเขารวมตัวกันนะคะแล้วก็เอาคลิปนี้มาเผยแพร่
จะแบบเหมือนเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว อืม
เพื่อแลกกับการประเมินผลคุณครูให้ผ่าน
แล้วก็ปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มีเด็กที่ถูกผอโรงเรียนลวนลามด้วยนะคะ
เด็กเขาเลยเริ่มกล้าออกมาบอกมีเป็นสิบคนเลย
เดี๋ยวฟังคลิปเสียงนี้ก่อนค่ะแล้วเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟัง
ของเรานี่คนที่จะได้บีหนึ่งประเภทหนึ่งมัน
ถ้ามองกันตามงานตอนนี้ มันก็อาจจะมีสักคนสองคน หรือไม่ก็คนพิเศษ

คิดเอาเองนะ
ยังมีเวลาจนถึงวันที่เก้าเพราะวันที่เก้าส่งผลการประเมินแล้วทุกอย่างก็จบ

ผมมีความรู้สึกที่ดีต่อ ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร

เป็นความอะไรเป็นการตัดสินใจของของ

ซึ่งคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ความรู้สึกจากผมไปเท่าไหร่
รู้ของคนอื่นโหไม่ใช่มีข้อแม้

ด้านไข่ที่มันไม่ธรรมดา

อืมของเรา

หนึ่งครับที่เหมือนกับ

เหรอ เนี่ย

งานประเมินผลเกี่ยวกับ

การทำงานของผอโรงเรียนคนนี้ไง

กรณีของพอกับครูสาวใช่ไหมซึ่งยังไม่รู้ว่าหนึ่ง
คุณครูเขาคุณครู ผู้หญิงเขา เขา เขาเอาด้วยหรือเปล่ากับข้อเสนอ นี้ ใช่ไหม อ่า ถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าใช่เสียงผอหรือไม่ใช่เสียงผออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เล่นด้วยหรือเปล่า ใช่อันนี้ ยัง ไม่รู้มีเสียงมาแค่ นี้จริงๆ
ยังไม่รู้ว่าคุณครูผู้หญิงเขา ตกลงปลงใจกับไอ้ข้อเสนอ แบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
กับสองก็คือว่า ไอ้เสียงเสียงนี้เนี่ย
มันเป็นเสียงของพอคนนี้ใช่หรือไม่
แล้วใครเป็นคนปล่อยออกมาอาจจะเป็นคุณครูที่เขาไม่พอใจก็ได้
เขาก็เลยบันทึกเสียงเอาไว้เพราะคุยกันสองคนนี่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาเปิดเผยว่าเออเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ย
มันมีคนที่เป็นระดับผอโรงเรียนเนี่ยทำตัวแบบนี้ด้วยนะ
เพราะว่าคุยกันโทรศัพท์มือถือมันบันทึกเสียงได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม แต่ว่าเด็กเด็กโดนด้วยใช่ไหมฮะ กดบันทึกเสียงอะ
เพราะว่าพอมีการกระจายไปตามไลน์ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านเขาก็พูดถึงกันวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
แม้ว่าทางสพที่ดูแลพื้นที่เนี่ยจะเรียกไปสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว

แต่ทีนี้ พอลูกหลาน เด็กนักเรียนของโรงเรียนได้ยินข่าว
เขาก็เลยบอกพ่อกับแม่ไงบอกผู้ปกครองบอกว่า
มันไม่ใช่แค่ครูแล้วนะหนูก็โดน
นักเรียนหญิงของโรงเรียนเนี่ยมหนึ่งถึงมสามสิบกว่าคนนะครับ
บอกพ่อกับแม่บอกผู้ปกครองว่า
ผอคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมพยายามล่อลวงนักเรียนหญิง
ที่เป็นลูกศิษย์ไปลวนลามไปทำอนาจารย์ด้วย
มีคนนึงนะหนึ่งในเด็กผู้เสียหายเป็นนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปี
น้องเขาเป็นลูกสาวของนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง
ไม่ขอเปิดเผยนะฮะเราต้องดูแลเรื่องของชื่อเสียงของเด็กด้วยของครอบครัวด้วย
น้องนักเรียนหญิงคนนี้บอกว่าผู้อำนวยการโรงเรียน
คนที่มีคลิปเสียงคุยกับครูสาวเนี่ย
มาขอให้ไปช่วยกวาดขยะหน้าห้อง
กำลังกวาดขยะอยู่ผอเดินมาจับก้น มาจับหน้าท้อง
แล้วเลื่อนมือขึ้นมาจะจับหน้าอก เด็กก็เลยปัดมือออก
แต่ยังไม่หยุดฮะผอจับมือเด็กจูงมือจะพาเข้าไปในห้อง
คงจะตั้งใจจะเข้าไปลวนลามกระทำอนาจารย์แต่โชคดีครับ
ช่วงนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีผอก็เลยปล่อย
ซึ่งยังมีนักเรียนในห้องเดียวกันกับน้องนะครับ
รวมถึงนักเรียนรุ่นน้องและรุ่นพี่อีกสิบกว่าคน
ที่บอกว่าถูกทำลักษณะแบบนี้
แล้วผอก็ขู่ว่าห้ามเอาเรื่องไปบอกใครเด็ดขาด
ถ้าไม่เชื่อไม่ฟังเอาเรื่องไปบอกใคร
จะไม่ให้เกรดผ่านในการสอบแต่ละครั้ง
คนอื่นจู้กันไหมอะ มี หลายคนไหม หลายคนกู้ไอ้ เกได้มาปลื้มมั้งอะ เกว่ายาบอกให้ที่ว่ามาทำวันนี้วันนี้ อืมคือว่าที่กู้นี่กู้ประมาณนี้เรื่องเกรดเรื่องการเรียนอะไรแบบเกรดที่กู้ เรื่องเกรดด้วยมั้ง อืมเกว่าเปลือ เกว่าแม่ให้กี่พัน โอ้โห เรื่องนี้เนี่ย นะ คนในพื้นที่เขาบอกว่า ครับ
ไม่ได้แล้วอะไม่ไหวแล้วผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้รับไม่ได้
ภาพลักษณ์ของโรงเรียนมันเสื่อมเสียไปหมด
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ไว้ใจไงไม่กล้าจะให้ลูกไปโรงเรียน
ทีนี้ค่ะชาวบ้านผู้ปกครองรวมถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เขาเตรียมรวมตัวกันเรียกร้องให้ผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ออกมาพบและออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็จะกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ออกจากพื้นที่ทันที
เพื่อไม่ให้เรื่องมันกระทบกับภาพลักษณ์ของโรงเรียนไปมากกว่านี้
แล้วก็ไม่อยากจะให้กระทบกับความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ด้วยนะคะ
คือคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาฟังเสียงแล้วเขารู้ว่ามันใช่ไม่ใช่อะ
รู้เลยว่าเป็นใคร รู้เลยว่าใช่ไม่ใช่อะ

คือถ้ามีเสียงคลิปนี้กับคุณครูผู้หญิงคนเดียวนะมันก็ยังพอเอ๊ะจริงไม่จริง
เด็กเป็นสิบเลยนะค่ะนี่ถ้าย้ายก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่ที่ตรงอื่นก่อนนะ
หยุดนะครับเดี๋ยวก็รอแล้วกันครับว่าตกลงแล้วจะเป็นใคร
แล้วเขาจะชี้แจงว่ายังไงนะครับ